ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์แปลกๆที่สมุทรปราการครับ
จากผู้เสียหายสุดท้ายกลายเป็นโจรซะเองนะครับ

แล้วมีคนเนี่ยมาชิงเงินเธอไป
แต่สุดท้ายตำรวจสอบปากคำแล้วโอ
เงินนี้ต้องการจะเอาไปให้ชายคนสนิท
ซึ่งเงินนี้ไปเบิกมาจากสามีของเธอ
เฮ้ยคุณคิงเดี๋ยวก่อนสรุปกลายเป็นว่าเธอแต่งเรื่องสิ
กุเรื่องขึ้นมา ทำไมมัน เป็นแบบนั้นล่ะครับเนี่ย โอ้โ ฮ
ตำรวจสภบางพลีที่สมุทรปราการครับไปตรวจสอบ
ผู้หญิงคนนี้ครับอายุ สี่สิบสี่ ปี
เธอนั่งอยู่ริมถนนเทพารักษ์กมสิบ
ตรงข้ามตลาดบางปลาในพื้นที่อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการนะครับ
เพราะรับแจ้งมาบอกว่ามีผู้หญิงเนี่ยแจ้งตำรวจมา
ว่ามีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้าง
แล้วกระชากเอากระเป๋าลักษณะเหมือนกับกระเป๋าคาดเอว
เหมือนกับเวลาแม่ค้าพ่อค้าเขาใช้ในตลาด

เอากระเป๋าไปในนั้นมีเงินสดอยู่ หนึ่งแสนสองพัน บาท
แล้วคนร้ายมันก็ขี่รถหนีไปเลย
เธอเองรถเสียหลักล้มบาดเจ็บ
นั่งรออยู่ริมถนนให้ตำรวจมาช่วย
พอไปถึงครับเจอตัวผู้หญิงนะฮะ
เธอก็เล่าให้ฟังเป็นฉากๆเลยบอกว่า
เธอเนี่ยอยู่แถวย่านศรีนครินทร์
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถอนเงิน หนึ่งแสนสองพัน บาทจากธนาคาร
แถวสาขาศรีนครินทร์ธนาคารแห่งหนึ่ง
เอาเงินใส่ในกระเป๋าคาดเอวเนี่ยแสนกว่าบาท
แล้วตั้งใจจะเอาไปฝากที่แบงค์อีกแห่งหนึ่ง
อีกสาขาหนึ่งอยู่ไกลกันออกไป
แถวนู่นนะฮะแยกคลองขุดบางพลี
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานหาเบาะแส
แล้วก็ส่งตัวผู้หญิงคนนี้ไปโรงพยาบาล
ให้ตรวจร่างกายก่อน ปรากฏผลตรวจออกมาครับ ค่ะ

แล้วไหนบอกว่าถูกถีบจนรถล้ม
ไม่มีเลยกระดูกก็ไม่ได้หักอะไรใดด้วยครับ
ก็เลยอะอนุญาตให้กลับบ้านได้

ทำไมไม่มีบาดแผลอะไรเหมือนที่เธอบอกเลย อืม
เริ่มสงสัยครับเอ๊ะทำไมให้การแปลกๆ
จุดที่ไปกดเงินไปถอนเงินแถวย่านศรีนครินเนี่ย

แล้วทำไมถึงต้องเลือกไปที่แบงค์ตรงนั้น

แหมภาพมันจะบอกทุกอย่างใช่ไหมฮะ ค่ะ

ตั้งแต่วินาทีที่ผู้หญิงซึ่งเธออ้างว่าเป็นผู้เสียหาย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาบนถนนเทพารักษ์

มายูเทิร์นกลับรถใต้สะพานช่วงตลาด
ออกมาจากทางกลับรถเสร็จปั๊บเนี่ยตรงตลาดบางปลาฮะ

จอดรถอยู่ริมคลองตรงนั้นเนี่ยสองครั้ง
ช่วงบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีวันที่สามสิบเอ็ดมีนาก็เมื่อวานเนี่ยครับ

วกกลับไปที่ถนนเทพารักษ์แล้วไปจอดที่ป้ายบอกทาง
ระยะทางประมาณสักสามร้อยเมตรนะฮะที่ห่างกันเนี่ย
แล้วนั่งรอตรงนั้นน่ะนั่งจุมปุ๊กรอตำรวจให้มาหา
ไล่เช็คภาพวงจรปิด ได้ข้อมูลแบบนี้ อืม

ภาพได้แล้วโรงพยาบาลผลตรวจออกมาแล้ว
เชิญเธอมาสอบปากคำอีกครั้ง

ตำรวจถามตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

ถูกชิงเงินแสนกว่าบาทจริงๆนะคุณตำรวจต้องจับให้ได้

เปิดวงจรปิดแบบที่คุณขวัญและคุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับ

ค่ะ ทำไมคะ? หน้าถอดสีเลย

สุดท้ายสารภาพเสียงอ่อย กุเรื่องขึ้นมาทั้งหมด

เงินทั้งหมดแสนเศษนั้นน่ะ

เอาเงินนี้จะไปจ่ายในธุรกิจของครอบครัว
แต่เธอต้องการใช้เงินก้อนนั้นโอนไปให้กับผู้ชายคนสนิทอีกคนนึง

เงินของผัวใช้ในธุรกิจแต่อยากจะเอาไปให้ชายคนสนิทอีกคนหนึ่ง
กุเรื่องขึ้นมาทั้งหมดแล้วเอาเงินไปซ่อนเอาไว้ที่บ้าน

วันนี้คุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
รถวิ่งไปวิ่งมาถนนเส้นนั้นค่อนข้างเยอะนะฮะ ค่ะ
คนก็พลุกพล่านถามว่าแหมจะชิงทรัพย์กันง่ายๆเหรอแบบนี้

ยากครับ ยากครับ คุณวีรยุทธ์อายุ สามสิบเจ็ด เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ ค่ะ
อยู่แถวๆจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับบอกว่าเมื่อวานในช่วงบ่าย
กำลังซ่อมรถเห็นผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหาย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่ป้ายบอกทางแล้วนั่งลง
คนแถวนั้นก็ตกใจอุ้ยเป็นอะไร หรือเปล่าเกิดอุบัติเหตุไหมอืม
แป๊บเดียวตำรวจมากู้ภัยมา
ตอนที่เกิดเรื่องไม่ได้มีเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือเลยสักนิดนึง
แล้วชาวบ้านก็ยืนยันว่าระแวกแถวนี้เนี่ยไอ้เรื่องว่าวิ่งราวชิงทรัพย์ไม่ค่อยมีหรอก
ส่วนใหญ่คือมาขโมยมอเตอร์ไซค์มากกว่า ฟัง พยานครับอืม

นานพักใหญ่จนมีตำรวจมาครับเจ้าหน้าที่มา

แล้วตำรวจเขาว่าไง ก็ผมไม่ได้
ไม่ได้เดินไปดูนะแล้วก็มีทางอาสามูลนิธิก็มาพาตัวไปส่งโรงพยาบาลมั้ง
ผมก็นึกว่ารถรถล้มหรือว่าสะดุดอะไรล้มก็รอรอทาง

และทราบไหมว่าจริงๆที่เขาแจ้งตำรวจว่าเป็นเหตุชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ ไม่ไม่ตอนนี้

ผู้กำกับการสภบางพลีที่สมุทรปราการบอกว่าคดีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย
ผู้หญิงที่ตอนแรกบอกว่าเป็นผู้เสียหาย ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วครับอืม

ถูกแจ้งข้อหาครับแจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่ส่งฝากขังศาลจังหวัดสมุทรปราการ

โอ้โห เงินก็ไม่ได้โอนไปให้ผู้ชายคนสนิทคน ใหม่ ค่ะ

แถมยังต้องมาถูกดำเนินคดีอีกต่างหาก
แล้วไม่พอค่ะตอนนี้สามีรู้แล้วค่ะ